คนที่เวลาทำกระเป๋าสตางค์หายเนี่ย
ทุกข์ใจนะ ทุกข์ใจสิ เอกสารสำคัญต่างๆ อยู่ในนั้นหมดเลย
เรื่องนี้คุณตาวัย เจ็ดสิบสอง ปีที่บุรีรัมย์
กำลังพาหลานพิการวัยหกขวบไปต่ออายุบัตรคนพิการ
ทีนี้ระหว่างนั่งรถประจำทางกระเป๋าสตางค์หล่นหายค่ะ
ก็เลยอยากให้ผู้ที่พบเห็นช่วยนำมาส่งคืนหน่อย
เพราะว่าในนั้นเงินที่มีเป็นเบี้ยยังชีพคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุ
บอกว่าเงินก้อนนี้หายไปชีวิตลำบากมากเลยนะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องราวนี้นะคะ
นายแผนแพ่วพลสงฆ์อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลสแกซำอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
พาหลานสาวก็คือเด็กหญิงอาริสาแพ่วพลสงฆ์หรือว่าน้องแพมวัยหกขวบ
เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองบุรีรำค่ะ
ให้ช่วยประกาศตามหากระเป๋าสตางค์สีดำที่หายไป
ระหว่างนั่งรถประจำทางพาหลานไปต่ออายุบัตรคนพิการ

โดยนายแผนก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าช่วงเช้านั่งรถประจำทางออกมาจากบ้าน
เพื่อพาหลานที่พูดไม่ได้ตั้งแต่กำเนิด
ไปทำเรื่องต่ออายุบัตรคนพิการ
แต่พอลงจากรถเดินเข้าโรงพยาบาลจับดู
ก็รู้ว่าอ้าวเงินกระเป๋าสตางค์หายไปไหนล่ะ
มีเงินสดอยู่ในนั้นหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ได้ให้เขาเอามาคืนจะให้เขาสักสองพันก็ให้ บอกบอกให้เลย ครับเป็นสินน้ำใจ ให้โทรศัพท์ บอกให้ผมด้วย เป็นสินน้ำใจ ค่ะ
ใครเก็บได้เห็นใจตาหลานหน่อยนะครับ
เอาไปคืนหน่อยเป็นเบี้ยผู้สูงอายุกับเบี้ยผู้พิการ
จะบอกว่าไม่ใช่คนที่เก็บได้เห็นว่าคนนี้รวยแน่เลย

ผู้สูงอายุของตัวเองแล้วก็ของภรรยา ครับ
รวมถึงยังมีเบี้ยคนพิการของหลานแล้วก็เงิน
ลูกส่งมาให้เป็นค่าเล่าเรียนให้กับหลาน
เนี่ยเดือนละ สามพัน บาท แสดงว่าทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นเงินเก็บก้อนสุดท้ายของครอบครัวนี้นะคะ
โอ้โหแล้วเมื่อมันหายไปแบบนี้
คุณตาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงค่ะ

ตามหากระเป๋าสตางค์ที่หล่นหายไปหน่อย

ถ้าเกิดว่าใครที่เจออาจจะหล่นอยู่แถวรถประจำทางหรือเปล่า